คุณเด็กรุ่นนี้ไม่รู้จักแล้วที่ฉันพูดเลย

นักศึกษาที่จังหวัดเชียงใหม่เขาถ่ายเอาไว้ได้

มันก็เป็นกลมนะนูนด้านบนนะ

แต่ว่าเนี่ยค่ะคนที่เขาถ่ายไว้เนี่ยเขาก็สงสัยไง

อาจจะไม่ได้แบบอันนี้ดูชิวไปนิดนึง
หรือเปล่า อาจจะชมวิวอยู่

เอออันนี้เป็นสิ่งที่เขาถ่ายมานะคะ

เออไม่รู้มีคนมาตอบว่าอะไรบ้าง
เอาอย่างไรก็ตามนะคะคนที่ชมคลิปนี้แล้ว
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะมันเป็นโรนหรือเปล่าเหมือนคุณสงสัยเลยนะคะ
บางคนก็บอกเอ๊ะเป็นลูกโป่งหรือเปล่าลูกโป่งที่มันลอยขึ้นไปบนฟ้า
หรือเอ๊ะเป็นโคมลอยหรือเปล่าเพราะว่าเชียงใหม่เขาก็ปล่อยโคมลอยไง
แต่มันดูลอยแปลกนะถ้าเป็นโคมลอยอะใช่ไหม
ผู้สื่อข่าวนะคะได้ตรวจสอบภาพนี้แล้วบอกว่าเป็นภาพที่ถ่ายจากชั้นดาดฟ้าตึกสูง
แถวแยกรินคำช่วงบ่ายที่ท้องฟ้าเมฆค่อนข้างเยอะเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏนี่แหละอะไรที่มันดำลอยเป็นวงรีอยู่กลางท้องฟ้า
ผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อไปที่กลุ่มนักศึกษาที่ถ่ายคลิปนี้ไว้นะคะแต่ว่ายังติดต่อไม่ได้เลย
รวมทั้งพยายามสอบถามผู้เชี่ยวชาญด้านดาราศาสตร์ว่าเป็นวัตถุลึกลับ
มานะคะนายสุภเริกคฤหานนท์หัวหน้างานบริบริการวิชาการทางดาราศาสตร์
สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะคะ เปิดเผยว่า จากการที่สังเกต
แล้วไม่ได้ถูกเมฆบังยังมีสีดำสนิท
ไม่ได้มีสีออกไปทางสีฟ้าตามสีของฟ้าที่เห็นอยู่ด้านหลัง
ซึ่งจะพบได้ในวัตถุที่ลอยอยู่ไกลออกไปบนท้องฟ้า
จึงสามารถบอกได้ว่าลอยอยู่ขั้นค่อนข้างต่ำ
ถ้าเป็น ยู เอฟ โอ จริงมันน่าจะสูงกว่านั้นนะคะ
น่าจะบินเหนือพื้นดินไม่สูงเท่าไหร่บ่งชี้ว่าวัตถุนี้มีการเคลื่อนที่ค่อนข้างช้า
อดคล้องกับความสูงและอัตราการเคลื่อนที่ของโคมลอย
ที่มีการปล่อยตามประเพณีทั่วไปในจังหวัดเชียงใหม่อาจารย์บอกแบบนี้
ส่วนภาพที่เอ้าแล้วทำไมมันมีนูนข้างบนมันเหมือน ยู เอฟ โอ เลย
อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้อาจารย์บอกนะคะ
อย่างไรก็ตามจากหลักฐานที่มีอยู่คาดว่าวัตถุปริศนาลอยเหนือท้องฟ้าเชียงใหม่นี้
น่าจะมีความเป็นไปได้
ว่าจะเป็นโคมลอยค่ะ

เพราะดูจากลักษณะการบินก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชม